วันนั้นที่มีนักวิชาการประชุมกันอาจารย์ได้อยู่ด้วยหรือเปล่าที่ว่า
นักวิชาการจะเสนอว่าให้สสโหวตก่อน

เออมันเป็นยังไงโมเดลนี้เป็นยังไงอาจารย์ คือ

ของเครือข่ายนักวิชาการ นะครับสิบสถาบัน
ที่เราทำเรื่องของการโหวตเรื่องเสียงประชาชนนี่แหละ

เอ่อต้องพูดถึงปัญหาก่อนนะ
ว่าทำไมรัฐบาลเสียงข้างน้อยมันถึงเป็นผลไม่ดี
หรือผลร้ายต่อประเทศไทย นะครับแล้วก็ประชาธิปไตยด้วย อืม
เพราะการที่เป็นเสียงข้างน้อยจะอยู่ได้เนี่ย

ที่อาจารย์วิศนุบอกว่า

พออยู่ไปอยู่ไปก็จะกลายเป็นเสียงข้างมากขึ้นมาเองเนี่ย
ผมถามว่าเสียงข้างมากเป็นขึ้นมาเองไหม
ไม่เป็นหรอกมันต้องมีวิธีการไปดีลมา ไปดึงมาไปดูดมา อืม
ผมเรียนว่างูเห่าเนี่ยนะครับมีมาตั้งแต่ สามสิบ ปีแล้ว
ตั้งแต่ปีสองห้าสี่หนึ่งอะงูเห่าเนี่ยสสย้ายข้างเนี่ย
แต่ไม่เคยมียุคไหนสมัยใดนะครับ ที่จะมีงูเห่าในสภามาก
เท่ากับสี่ปีที่ผ่านมา ซึ่งมันควรจะจบแล้วไง อืม
แต่ถ้าหากว่าตั้งรัฐบาลด้วยเสียงข้างน้อยอยู่เนี่ย
สภาวะของการมีงูเห่ามันจะมีต่อและมากกว่าเดิมด้วย
เพราะข่าวที่แล้วนะครับขนาดว่าปิ่มๆนะ ยังมีงูเห่ามากขนาดนี้
แล้วถ้าหากว่าตามโพลที่ออกมาเนี่ยยังไงเสียงของฝ่ายที่เป็นฝ่ายค้านปัจจุบันเนี่ย
ยังไงก็ เกินครึ่ง ส่วนเรายังไม่รู้ว่าเพื่อไทยก้าวไกลใครได้เท่าไหร่
ส่วนฝ่ายที่เป็นรัฐบาลปัจจุบันยังไงก็ไม่ถึงครึ่ง
ไอ้ส่วนต่างนี่มันหลักหลักหลายสิบละ
ถ้าหากว่าจะเป็นรัฐบาลด้วยเสียงข้างน้อยเนี่ยแปลว่าต้องช้อปปิ้งงูเห่าเยอะกว่าเดิม
งั้นปัญหาที่เคยเกิดมันจะมากกว่าเดิมนั้นดีสุดจะแก้ปัญหานี้ทำยังไงดีครับ
ก็ระบบรัฐสภาเนี่ยคือประชาชนเลือกนายกผ่านการเลือกสส
ครับ นั้นสสเสียงข้างมากเป็นรัฐบาลก็เป็นไปตามหลักการของระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภานะครับ
ดังนั้นเมื่อประชาชนเสียงข้างมากเขาเลือกมาแล้วว่าเสียงข้างมากไปทางไหน
สวก็ควรจะเคารพตรงนี้แล้วโหวตตาม
ผมเรียนว่าบทบาทของสวเนี่ยถ้าจะมีคือตอนไหนรู้ไหม
หากว่าสภาล่างคือสภาผู้แทนเขารวมกันถึงครึ่งไม่ได้
อย่างนี้พอพอฟังได้ว่าสวต้องเข้ามา
แต่ถ้าสภาผู้แทนเขารวมกันเกินครึ่งได้สวเขาก็ต้อง ถือว่าต้องโหวตตาม
ทั้งนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดรัฐบาลเสียงข้างน้อยที่มันจะเกิดปัญหาตามมามากมายนะครับ
แล้วการเมืองก็จะไม่มีเสถียรภาพ เพราะรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยอยู่อยู่ไม่ได้นานหรอกครับ

วิธีการเนี่ยสวเขาจะบอกงี้สวเขาจะบอกว่าเราจะรู้ได้ไงล่ะ

ตามข้อบังคับการประชุมของรัฐสภา นะครับ ครับ
เขาจะให้สสกับสวเนี่ย

เจ็ดร้อยห้าสิบถือว่าเป็นหนึ่งเดียว

ก็จะสวสสสวตามแต่กไก่ฮอนฮูกทีนี้มัน
การครับก็แยกให้สอสอเนี่ยกอไก่ถึงฮอนฮูกก่อน

นะครับคือหมายถึงว่า ประธานรัฐสภา

นะครับในการที่จะให้การโหวตเลือกนายกเนี่ยเอาสสโหวตก่อน
เพียงแต่ว่าจะสำเร็จได้นะ ต้องให้เสียงข้างมากของรัฐสภาเนี่ยเขาเอาด้วย

มันคือสามเจ็ดหกไง มันคือตัวเลขจะเป็นรัฐบาลด้วยแหละแต่ว่าน่าสนใจ อืม
เพราะผมอธิบายไปแล้วนะครับว่า เสียงข้างมากของสภาผู้แทนเนี่ย
เขาจะเลือก ประธานสภาผู้แทนก่อน และประธานสภาผู้แทนก็จะเป็นประธานรัฐสภา
ในการคุมการประชุม และผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าประธานสภาผู้แทน
ซึ่งเป็นประธานรัฐสภา จะขอรัฐสภาครับว่าให้โหวตกอไก่ถึงฮอนกฮูกก่อน
ค่ะ เพียง เพียงแค่ ของส สก่อนทั้งนี้ผมหมายถึงว่าถ้าหากว่า

เพียงแค่ไปแก้ไขพวกข้อบังคับการประชุม

แล้วพอสอสอโหวตเสร็จปุ๊บเนี่ย
ก่อนจะถึงสวสวคุณจะรู้แล้ว
ใช่ทีนี้คือมันจะเป็นการ ครับว่าเขาเลือกนายกคือใคร

กอไก่เรื่องของนกฮูกเนี่ยให้สสก่อน

แล้วค่อยๆสวทีนี้ก็แปลว่าอะไรครับ
ทีนี้สวก็จะมีข้อมูลแล้ว
นะครับว่าสสเสียงข้างมากเนี่ยเข้าไปทางไหน
เราจะเห็นเลยครับว่าสวแต่ละท่านเนี่ยท่านจะเอายังไง นะครับ อ่า
นี่คือข้อเสนอของพวกเรานักวิชาการ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาถามอาจารยุทธพรแล้วก็คุณสมบัตินะฮะ
ว่าถ้าเป็นวิธีการนี้ดีไหมอะไรยังไง